เรื่องนี้ไม่ต้องรอความฝันมันก็เป็นจริง
เพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อย
และที่สำคัญคือราคาถูก
แถมคุณยังได้สปาเท้าเป็นพิเศษในร้านนี้อีกด้วยค่ะ

ร้านนี้บริการครบจบเลยค่ะ

ต้องกดไลค์ให้เลยนะสำหรับร้านร้านนี้

ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ซอยเก้าทับสามตำบลโภษะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ลูกค้าที่มาทานบอกเลยว่าโอ้โหติดใจก๋วยเตี๋ยวเรือแม่นี้มากเลยอะ
รสชาติอร่อยเข้มข้นดูน้ำซุปนะคะ
คือก๋วยเตี๋ยวเรือยุคนี้สมัยนี้มันมีหลายแบบนะ

รู้สึกตัวเองได้ทานแบบหลายอย่างเยอะ ถูกใช่
สาวหรือเด็กที่ทานน้อยแล้วก็ทานกันหมดชามด้วยไง
ที่นี่ก็มีให้เลือกสามราคานะคะ

แล้วไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ยังมีเมนูกะเพราถาดอีกด้วย
นี่มาเป็นถาดเบอร์เริ่มเลย

เสิร์ฟกันร้อนแบบนี้เลยในราคาถาดละสามสิบบาทเท่านั้น

คุณก็ได้กะเพราถาดถาดเบอร์เริ่มไปทานเลยค่ะ
และนี่แน่นอนคุณผู้ชมรสชาติเนี่ยจัดจ้านสมเป็นกะเพราจริง

กับข้าวที่ลองใบตองมาแบบนี้

แล้วถ้ายิ่งทานกับน้องใบตอง

มันได้บรรยากาศได้ความเป็นธรรมชาติ นะใบตองรองก็จะได้ความหอมอย่างที่บอกไปนะคะ ขอโทษ
ทางด้านคุณธนกรนินประดิษฐ์เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแม่จำเนียน
บอกว่านอกจากจะได้อิ่มอร่อยกับอาหาร

ลูกค้ายังสามารถที่จะแช่เท้าทำสปาไปด้วย

นั่งทานไปทำสปาเท้าไป

ปลา ตอดตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อ๋อปลาปลาที่มันจะ

ใช่ค่ะเอาจริงมันไปซอกซอนหมดเลย
แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนบ้าจี้สำลักเส้นไหมคะ

อันนี้คุณก็ต้องพิจารณาตัวท่านเองด้วยว่าท่านจะทนไหวหรือเปล่า

สงสารเจ้าของร้านเขาต้องเปลี่ยนบ่อ
แต่ว่านี่ก็เป็นบริการพิเศษของทางร้าน

จะมานั่งตรงซุ้มไม้ไผ่สไตล์ลูกทุ่งแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ทางร้านจัดบริการให้เต็มที่นะคะ
บอกกันหน่อยแล้วกันพี่กัดของร้านนะคะ
อยู่ที่ซอยเก้าทับสามตะบนโภษะอำเภอเมืองอ่างทอง

ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงเย็นนั่นเองนะ
ไปลองลิ้มชิมรสกันได้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่เก้าบาท
อิ่มอร่อยสบายท้องสบายกระเป๋าจริงจ้ะ

ไปทานก๋วยเตี๋ยวแล้วคุณหย่อนเท้าลงไปทำสปาเท้าได้ด้วย
คุณลองไปกินที่อันนี้ไหมสัมพาน
ให้อาหารจราเข้แล้วขาหายแล้ว

อันนี้เขาเป็นกิมมิกของร้านเป็นจุดขายของร้านนะ